ตลอดกินวันนี้พาไปเก๋ากับร้านกาแฟในตำนาน
นานกว่า หกสิบ ปี ที่สี่แยกวิสุทธิกษัตริย์แห่งนี้ค่ะ
ที่นี่แหละค่ะคือต้นตำรับกาแฟโบราณ
โด่งดังมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
พ่อแม่พี่ป้าน้าอาโอ้ยมากันหมดบ้านแบบนี้
แม้จะเก่าแต่บอกเลยว่าเก่าจริงค่ะ
ด้วยการตกแต่งบรรยากาศร้านที่อดีต

ทำให้ที่นี่มีบรรยากาศที่คล้ายสภากาแฟในสมัยก่อน

จะมานั่งพูดคุยยามเช้าจิบกาแฟเบา
ซึ่งตั้งแต่เปิดร้านมากว่าครึ่งศตวรรษ
ที่นี่ก็ยังรักษาบรรยากาศที่คุ้นตาเหล่านี้

ส่วนการบริการของที่นี่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์
ให้บริการตัวเองไว้เช่นเคยค่ะ
ใครอยากสั่งอะไรชากาแฟขนมปังหรืออาหารเช้า

เมนูของที่นี่มีให้เลือกไม่เยอะมาก
สไตล์ของร้านกาแฟโบราณแบบนี้ค่ะ

ก็ต้องสั่งอาหารเช้าและเครื่องดื่ม
รับประทานกันชิวซะหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะอาหารเช้าสุดคลาสสิก

อย่างไข่กระทะและขนมปังสอดไส้
รวมถึงขนมจีบรสเด็ดแบบนี้นี่แหละค่ะ

ก็ยังมีเครื่องดื่มอย่างเซ็ตกาแฟร้อน
เสิร์ฟมาพร้อมกับนมสดนมข้น
และที่สำคัญมีชามาให้ในชุด
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยล่ะค่ะ
และก็ยังมีเครื่องดื่มเย็นทั้งชากาแฟ
มาให้ได้ดื่มดำเข้ากับบรรยากาศเช้าแบบนี้

ใครอยากมาซึมซับบรรยากาศร้านกาแฟ
ในตำนานคลาสสิกแบบนี้แล้วล่ะก็
มากันได้เลยที่ร้านเฮียไทกี่
สาขาแรกสาขาวิสุทธิกษัตรี ถนนประชาธิปไตย
เปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงบ่ายสองโมงค่ะ

เห็นบรรยากาศร้านแบบนี้แล้วนึกถึงตอนสมัยเด็กนะ
สมัยคุณคุณเกิดทันด้วยเหรอ?

พูดแล้วรู้สึกเหมือนตีนกาขึ้นเหมือนหน้าแก่เลย
ไม่คือคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านเขาก็รู้จักนะ
ก็เนี่ยกำลังจะเล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กเนี่ยเวลาไปสั่งเนี่ย
ชากาแฟเขาใส่ถุงแล้วก็เอายางมัดแบบอย่างนี้
ยังดีนะคุณเป็นยางมัดไม่ใช่เชือกมัด

แต่ก่อนชอบทานชาเย็นชาเย็น
แล้วก็เช้าเวลาไปทานไปกับป๊า
แล้วก็อากงอะไรอย่างนี้
ต้องมีนะเด็กชอบทานไข่ลวกไข่กระทะขนมปังปิ้ง

ร้อนอะไรแบบนี้ เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะ

ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นเหมือนแบบสภากาแฟ
ให้แบบว่าคนที่อยากจะรำลึกความหลังไปนั่งคุยกัน
แต่จริงวัยรุ่นหนุ่มสาวไปเที่ยวกันเยอะนะ
ที่ร้านกาแฟแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้าน